ประธานที่เคารพ ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทย
ความเคารพท่านรัฐมนตรีช่วย กลาโหมกับ
ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะครับก็ให้ท่านใช้สิทธิ์ก่อนนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการพาดพิงถึงพรรคร่วมฝ่ายค้านครับ
ทำนองที่ว่าการที่พวกเรามาอภิปรายไม่ไว้วางใจกันในครั้งนี้เนี่ย
เป็นเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของการโจมตี
ซึ่งด้วยความเคารพครับพวกผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พวกผมเป็นตัวแทนของประชาชน ที่นำมาอภิปรายในสภาทั้งหมดนี้
คือความเดือดร้อน คือน้ำตาของพี่น้องประชาชนจริงๆครับ
ที่เรานำมาพูดกัน ท่านประธานครับท่านนายกรัฐมนตรีออกมาตอบ
ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย ผมฟังดูผมเลยรับทราบเลยว่า
ท่านไม่ได้ฟังพวกผมอภิปรายเลย ท่านฟังด้วยจิตใจที่มืดบอด
ท่านมาตอบเนี่ยเกือบสิบนาทีท่านมาพูดถึงเรื่องเกษตร
พวกผมยังไม่ได้อภิปรายตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้อภิปรายถึง
เรื่องความเสียหายด้านการเกษตรในเรื่องราคาพืชผลการเกษตร
เป็นจริงเป็นจังเลยนะครับมีแค่สักสองประโยคอะ
ทั้งวันกับเมื่อวานกับวันนี้ตอนเช้าแต่ท่านนายกรัฐมนตรีมาตอบเนี่ย
เอาโพยของข้าราชการมายืนอ่านตอบเนี่ยเขาคงเตรียมไว้ให้
เพราะรู้ว่ากำลังจะมา นี่ครับผู้อภิปรายเกษตรนั่งอยู่หน้าผม
กำลังจะอภิปรายอีกสองสามท่านนะครับเลยรู้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ไม่ได้รับฟังนะครับซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมาก
แล้วท่านนายกรัฐมนตรียังมีการพาดพิงกลับมากับฝ่ายค้านว่า
ทำไมพวกผมถึงตอนเป็นรัฐบาลถึงไม่ทำ ผมก็ต้องขอท่านประธานครับ
ย้ำเตือนความจำท่านนายกรัฐมนตรีว่าพวกผมน่ะเป็นรัฐบาล
เคยเป็นสมาชิกในฝ่ายรัฐบาลครับแล้วมีคนปฏิวัติรัฐประหาร
จนกระทั่งต้องออกไปเปลี่ยนบ้านเมืองเป็นระบอบเผด็จการมายาวนาน
แล้วผมขอย้ำเตือนด้วยเพราะท่านนายกชอบถามว่า
รู้ไหมว่าทำไมผมถึงต้องมาอยู่กันวันนี้ตอนนั้นมันเป็นยังไง
ผมตอบให้ก็ได้ครับ มีการวางแผนการรัฐประหาร
ระหว่างผู้นำม็อบ กับผบ.ทบ.ในขณะนั้นเป็นเวลาสามปี
แล้วก็ปฏิวัติรัฐประหารทำให้บ้านเมืองอยู่ในระบอบเผด็จการอย่างยาวนาน
จนพังพินาศมาจนถึงวันนี้ครับขอบคุณครับ